คุณผู้ชมครับหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำที่ผ่านมา
ก็คือกรณีที่ตำรวจนั้นร่วมด้วยกับหน่วยอรินทราช สองหก ครับ
บุกไปจับคนร้ายซึ่งเป็นผู้ที่ก่อเหตุ
ใช้ปืนจี้ศีรษะของพยาบาลสาวแล้วข่มขืน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา

ซึ่งณขณะนี้เองก็สอบสวนขยายผล
และเตรียมนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ตำรวจชุดสืบสวนนครบาลสี่พร้อมด้วยชุดปฏิบัติการพิเศษอรินทราชสองหก
นำกำลังเข้าปิดล้อมบริเวณโรงแรมปารอสซ่า
ภายในซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบห้าทับหนึ่ง ย่านบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อจับตัวนายธนพลนิลพัฒน์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
ผู้ต้องหาข่มขืนผู้ช่วยพยาบาลสาวย่านประเวศ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
หลังจากสืบทราบว่าคนร้ายใช้เป็นสถานที่กบดาน
เพื่อหลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจ
จนกระทั่งพบตัวคนร้ายและมีการยิงปะทะกันกับตำรวจหลายนัด
นะครับ พลตำรวจตรีสุวัสด์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยหลังจากใช้เวลาปิดล้อมนานหลายชั่วโมง
ว่าคนร้ายได้ใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่
ก่อนจะหลบหนีเข้าไปภายในโรงแรม
และพยายามจะเปิดฝ้าเพดานเพื่อหลบหนี
ทำให้เกิดบาดแผลถลอกเล็กน้อย
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
และเตรียมแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานครับ
รวมทั้งครอบครองและพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
ทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และอยู่ระหว่างตรวจสอบว่ามีการใช้สารเสพติดด้วยหรือไม่
เนื่องจากคนร้ายมีอาการคล้ายคนมืนเมา
ลักษณะคล้ายกับใช้สารเสพติดด้วยนะครับ
โดยนายธนพลนะครับถูกควบคุมตัวไปที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสี่
เพื่อสอบสวนเพิ่มเติมและเตรียมนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้ครับ